ก็ยังมีการดำเนินการกันอยู่ในหลายพื้นที่นะคะ

เขาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับครอบครัวโควิดสิบเก้า

ไม่ใช่ครอบครัวที่มีผู้เสียชีวิตจากโควิด๑๙

นายโควิดนางโควิดตาโควิดเด็กหญิงโควิดเด็กชายโควิด

ได้ล้มหายตายจากได้รับส่วนบุญแล้วก็ช่วยออกจากประเทศไทย
ไปผุดไปเกิดไปเป็นอะไรก็ได้ ที่ไม่ต้องกลับเข้ามา เอาง่าย ไปไปซะ

ที่นครปฐมนะคะ วัดสว่างอารมณ์ในตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีค่ะ ก็เลยจัด

นำโดยพระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรือว่าหลวงพ่อแป๊ะ

ทำบังสุกุลอัฐิบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ

จัดที่ลานด้านหลังเมนเผาศพนะคะ

แล้วก็นำชื่อนำนามสกุล

พระครูยะติธรรมนุยุทธ์บอกว่า

ถือโอกาสนำรายชื่อครอบครัวโควิด๑๙

ซึ่งการประกอบพิธีบังสุกุลหมู่

จำนวนหลายหมื่นรายชื่อเลยนะคะ

ซึ่งปีนี้เป็นช่วงโควิดสิบเก้าระบาด
ก็เลยไม่ได้เชิญชวนสาธุชนมาร่วมด้วย

ก็บอกให้ส่งรายชื่อมาได้ทางออนไลน์

แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการหยุด
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติอย่างเคร่งครัดด้วย
หวังว่าครอบครัวโควิดได้บุญกุศลครั้งนี้แล้ว
จะรีบไปผุดไปเกิดในที่ชอบที่ชอบ